ช่วงนี้งานรุมงานแน่นก็หนุ่มใกล้ห้วยร่อง
เอ้ยกองห้วยไร่นี่แหละค่ะ
ทั้งหนังทั้งเพลงหูยแรงดีไม่มีแผ่ว
แต่สงสัยแรงยังเหลือก็เลยขอท้าจาพนมมาซ้อมคิวบูสักหน่อย
ถึงพี่จาจะเป็นนักแสดงฮอลลีวูดก็ไม่ยอมอ่อนให้นะ
นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
เริ่ม
เอาเลยมา เอาเลย

ดูทรงและแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม
เอาอะไรไปสู้กับเขา
โหยเรามันแนวน่ารักไม่ใช่สายโหด
อยู่ในโหมดรักเมียค่ะ